การลงรักสมุกเป็นขั้นตอนแรกของการปิดทองคำเปลวพระพุทธรูป
โดยช่างจะนำยางรักที่มีสีดำมาผสมกับขี้เถ้าจะเรียกว่าเป็นรักสมุก
และนำมาใช้สำหรับตกแต่งพระพุทธรูปที่เตรียมจะปิดทองคำเปลวให้ได้องค์ประกอบมากขึ้น
พื้นผิวพระพุทธรูปส่วนใดที่มีความเว้าแหว่งไม่งดงามก็จะปรับพื้นผิวให้สมบูรณ์ขึ้น
ด้วยการนำรักสมุกมาใช้เรียกว่าลงรักสมุก
ซึ่งจะนำมาอุดลงไปบนเนื้อผิวพระพุทธรูปบริเวณนั้น ถือเป็นขั้นตอนหนึ่งของการเตรียมพื้นผิว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน